ลูกน้องใครเป็นอย่างนี้บ้าง คือเขาสังเกตเราว่าเราแบบว่าไม่สบายตัวเวลาเรายืนอยู่ในสวนใช่ไหม แล้วเขาก็บอกว่าเถ้าแก่ผมทำเก้าอี้ให้เถ้าแก่นั่งในสวนไหมจะได้ไม่เมื่อยไอ้ใจผมคิดอะเก้าอี้อะก็คือเก้าอี้เล็กๆธรรมดา นั่งใต้ต้นไม้ธรรมดา แต่ว่าสิ่งที่เขาทำดูครับ
รวมก็คือเก้าอี้ตัวนี้ผมลงทุน พันสองร้อย บาท แล้วดูสิครับผมได้เก้าอี้เป็นแบบไหนมา
ดูดิ ดูดิเขาทำให้ผมแบบเนี้ยเนี่ยคือเก้าอี้ของผมที่เขาทำให้ ทำด้วยฝีมือของเขาเองนะ
ใช้เศษไม้มาทำนะ ผมลงทุน พันสองร้อย บาทได้มันเป็นแบบเนี้ย
เนี่ยลูกน้องผมทำให้ผมเองโดยที่ไม่ต้องบอกเลย
มีท่อเก่าแต่ไม่อยากเสียเงินซื้อต่อตรงแบบนี้ทำยังไง
เผาไฟกันไปเลยครับ แล้วใช้ท่อสามนิ้วที่เย็น
ดันท่อสามนิ้วที่ร้อนให้บานออก ทำให้แข็งตัวด้วยน้ำเย็น
ก็จะได้ต่อตรงมาแล้วครับ ต่อกันยาวๆไปเลย
เราเจอท่อขาดแบบนี้เราก็จะต้องมีการตัดนะครับ
แล้วก็ต่อตรงใหม่นะครับ อ่านะครับ เอาต่อตรงมาต่อแบบนี้
ต่อตรงอันนี้ราคาหกบาท อันนี้ราคาสองบาทสองชิ้น
ก็รวมกันเป็น สิบ บาทแล้วก็เอามาต่อกันแบบนี้นะครับ
จุดนี้ก็จะได้ หนึ่ง จุดที่ติดกันเรียบร้อยแต่ในราคา สิบ บาทนะครับ
แต่มันมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ เราใช้ท่อนะครับ สี่หุ่นนะครับ
เอามาตัดเป็นท่อนๆท่อนละสิบเซนนะครับ จะได้สี่สิบท่อนนะครับ
ในราคาซื้อมา สี่สิบ บาทนะครับ ตกอันเนี้ยท่อนละ หนึ่ง บาท
เอามาต่อแบบนี้นะครับ จอยนี้เราจาก สิบ เหลือ หนึ่ง บาทนะครับ
แล้วเราใช้กับพื้นที่เยอะๆแบบนี้เราใช้ท่อเก่ามาต่อเนี่ย
มันประหยัดได้เยอะเลย และไปดูพื้นที่จริงๆนะครับ
ว่ามันใช้งานดีไหม มันจะหลุดจะมีปัญหาไหมนะครับ
จะเห็นว่าสีฟ้าเนี่ยราคาหนึ่งบาทนะครับ แล้วก็สีดำเนี่ยราคาสิบบาท
สีฟ้าหนึ่งบาท น้ำออกปกติเลยนะครับ
เอาไปใช้กันดูครับ พามาแอบดูลูกน้องที่ทำงานนะครับ
ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสอง ซึ่งร้อนจัดๆเลย
อุณหภูมิประมาณสักสามสิบห้าองศาได้ ผมไม่เคยเห็นเขาแบบหยุดทำงานเลยนะ
เขาเป็นลูกน้องผมเนี่ยดูสิ ผมไม่อยู่นะเขาทำอย่างเงี้ย
ดูสิ ดีมากอะ คือแบบเป็นพม่าที่ดีมากๆอะ ฮะ เราข้างบนนี่ดีกว่าแล้วก็ไปน้ำลายดี อ๋อ

กาแฟใช่ไหม จริงๆผมไม่กินหวานหรอกเอาไปทั้งสองเลยแล้วกัน ไม่เอา อ่าสแกนเอากาแฟไม่ใส่
ผมไม่กิน ผมซื้อมาให้ผมซื้อมาให้โทนเลือกว่าจะเอาอันไหนแค่นั้นแหละ
แต่ก็เอาไปทั้งสองแหละ ไม่กิน หวาน แต่แต่ไม่กิน